จังหวัดพยาววัดแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงาม
เพราะว่าในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยค่ะมีภูผาหินแล้วก็มีการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆสวยงามเหมือนกัน
ลองไปดูค่ะที่อุทยานพุทธศิลป์วัดห้วยผาเกียงนะคะหรือว่าสำนักวิปัสนาผาธรรมนิมิตรค่ะ

ใช่ วัดห้วยผาเกียงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตั้งอยู่บนเขาที่มีหิน
หรือว่าหน้าผาที่เป็นหินล้วนแล้วก็ยังเป็นแนวเขตเมืองโบราณเก่าด้วย

เสียงมาเป็นพยาวในปัจจุบันนั่นเอง

ใช่ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือพระพุทธรูปแกะสลักจากหินทรายปางต่าง
เรียกว่าสวยสดงดงามจริงก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ซึ่งเราได้ไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดห้วยผาเกียงคือพระบันเลงสุมโนเล่าให้ฟังบอกว่าจำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้รูปเดียวเลยนะ

อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันเนี่ยกว่า สามสิบเจ็ด ปีละ อืม
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าวัดแห่งนี้ได้รับประกาศตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นู่น
มีเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ และพื้นที่บริเวณทางทิศตะวันออกของวัดมีวัดร้าง ที่มีซากหินแล้วก็เนินดินอยู่เป็นระยะระยะห่างประมาณห้าร้อยเมตร

ท่านก็เลยคิดจะสร้างพระขึ้นมาโดยการเอาหินตามหน้าผาแล้วก็ตามโขดหินเนี่ยมาแกะสลักก็เลยออกมาเป็นรูปแบบต่างกันนี่แหละคุณผู้ชม

ใช่ค่ะมีปางต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยมีพระพุทธปฏิมากรปางกามโภคีสายญาติหรือว่าพระนอนนะคะที่เนี่ยแหละค่ะแกะสลักออกมาเป็นรูปนูนสูงบนหน้าผายาวประมาณสิบสองเมตรเลยนะคะ
หันพระพักไปทางทิศตะวันออกหันพระเศียรไปทางทิศเหนือ แล้วนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆรวมถึงพระพุทธบาทเนี่ยที่แกะสลักอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งการขุดเจาะครั้งนี้ก็มีคณะญาติญาติโยมแล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดให้การสนับสนุน
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากบอกต่อว่าการก่อสร้างยังคงดำเนินต่อไปนะ
ใครอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญสมทบทุนทำบุญบริจาคก็ติดต่อไปได้ที่พระบันเลงนะคะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ข้างล่างนี่แหละ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สาม ห้า เก้า สี่ ร่วมสร้างพระพุทธรูปกัน

ถูกค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองอะไรมากมายเอาแบบเท่าที่ตัวเองไหวเท่าที่เองมีกำลัง
กำลังศรัทธาไงเขาบอกว่าทำตามกำลังศรัทธานะคะเอาที่สบายใจ